พาคุณผู้ชมไปสักการะใบเสมาขนาดใหญ่
ที่วัดชัยศรีบ้านเล้า
ซึ่งคาดว่าเป็นโบราณวัตถุอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมใบเสมาขนาดใหญ่นี้
เป็นใบเสมาหินทรายสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ
และมีการจำหลักภาพที่ไม่เคยพบมาก่อน
เล่าว่ามีชาวบ้านมาพบใบเสมาโบราณนี้
ในพื้นที่บ้านเล้าตำบลหลักเมือง
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะมีอายุรุ่นราว
คราวเดียวกับใบเสมาที่พบในพื้นที่บ้านเสมา
ก็คือมีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี
ซึ่งหลังจากนี้นะครับก็จะมีการเร่งประสานไปยังกรมศิลปากร
ส่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
ใบเสมาที่พบล่าสุดเนี่ยนะครับก็จะมีความแตกต่าง
โดยปกติแล้วใบเสมาที่พบในบริเวณเมืองฟ้าแดดสงยางเนี่ย

ที่เป็นเล่าเรื่องพุทธประวัติบ้าง

แต่ว่าที่พบเนี่ยจะมีความแตกต่างออกไปก็คือว่า
เป็นรูปจำหลักนูนต่ำที่มีลักษณะคล้ายๆกับเป็น
สุภาพสตรีสุภาพบุรุษกำลังกำลังไล่ลำนะครับ
กำลังไล่ลำอยู่ซึ่งซึ่งอย่างนี้
เพิ่งเพิ่งพบเป็นเป็นเป็นเป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรก
การดูแลรักษานะครับอันนี้ที่ที่เพิ่งพบใหม่ๆเนี่ยก็

เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุไว้
นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็หารือกับเขาก่อนว่า
การเก็บรักษาเนี่ยควรจะเอาไปไว้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ
นายอำเภอก็พูดในเชิงวิชาการในเชิงประวัติศาสตร์ใช่ไหมครับ?
แต่ในเชิงความเชื่อเนี่ยทางผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านเล้านะฮะ
ก็คือพ่อผู้ใหญ่วัฒนานาสมหมาย
บอกว่าใบเสมาโบราณนี้ถูกค้นพบมาตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคมปีที่แล้วนะ
บริเวณแปลงนาของนางทิพพันธ์วันชูพริ้ง
บริเวณท้ายหมู่บ้าน และก็เป็นที่กล่าวขานกันว่าเป็น ที่ที่อาถรรพ์นะครับ ค่ะ ว้า
เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยพบใบเสมาโบราณสองชิ้น
แล้วก็กรุพระเครื่องสมัยธราวา ธราวาราวดีมาแล้ว ทวาราวดีมาแล้วนะฮะ

แต่ก็เสียชีวิตอย่างปริศนามาแล้วถึงสามคน

ล่าสุดจึงได้ระดมชาวบ้านที่เป็นชายชะกันนะครับเจ็ดคน

แต่เชื่อไหมฮะชายหนุ่มเจ็ดคนยกใบเสมาใบนี้ไม่ขึ้น
จึงต้องนำรถไถมาใช้ในการเคลื่อนย้าย
โดยนำมาไว้กลางวัดชัยศรีบ้านเล้า
แล้วก็ใช้ปูนโบกเป็นฐานยึดเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายอีกนะครับ
ขณะที่ทางด้านของเจ้าของแปลงนาคือคุณป้าทิพันธ์เนี่ย
บอกว่าก่อนที่จะค้นพบใบเสมาโบราณ
ฝันถึงคุณแม่ที่เสียชีวิตไปแล้ว
มาบอกว่าให้ไปหาของดีที่อยู่ในนา
เมื่อตื่นเช้าขึ้นมาจึงให้ลูกชายไปไถที่นา
กระทั่งพบใบเสมาโบราณถูกฝังดินลึกลงไปครึ่งเมตร
จึงแจ้งให้พ่อผู้ใหญ่บ้านทราบนะครับ

ใช่มีทั้งความเชื่อแล้วก็มีทั้งเรื่องของวิชาการเชิงประวัติศาสต
ที่ต้องเก็บบันทึกไว้นะครับ